ต่อกันเลยคุณผู้ชมรออยู่นานแล้ว

เมื่อวานนี้มันมีคลิปออกมาอีกตัวนึง
อันนี้คลิปค่อนข้างยาวหน่อยยาวกว่าตัวแรกที่ออกมา
แล้วก็ว่ากันว่านะคะใช้คำนี้นะ
ว่าเป็นเสียงสนทนาของเจ๊บ้าบิน

อันนี้คือยังไม่ได้มีการตรวจสอบยืนยันนะคะ
ทีนี้เราก็ถามคลิปนี้กับครูปีชาด้วย

เสียงบางช่วงคล้ายกับครูจริง
แต่ก็ยังไม่ได้ยอมรับว่าทั้งหมดนี้เป็นคลิปเสียงของครูนะคะ

ตำรวจก็เตรียมที่จะเรียกประชุมกันบ่ายสองโมง
จะได้สรุปเรื่องของการสอบสวนทั้งหมดนะคะ
นี่แหละค่ะก็หลังจากที่พนักงานสอบสวน
กองบังคับการปราบรามได้มีการสอบปากคำ
ตำรวจที่สพเมืองกาญจนบุรีไปสี่นาย

จนถึงตอนนี้เนี่ยยังไม่มีตำรวจนายไหนเลยนะ
ให้รายละเอียดการขอออกหมายจับผู้ที่กระทำผิด

แล้วก็ผลการสอบปากคำตำรวจทั้งสี่นายเนี่ย
เรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ชุดสืบสวนสอบสวน
จะต้องเอาเข้าที่ประชุมวันจันนี้
เขาบอกว่าโอ้โหถูกสักถามกันอย่างหนัก
แล้วก็ตำรวจบางนายค่อนข้างจะเครียดเลยนะฮะ

ส่วนประเด็นที่ตำรวจจะมีการประชุมกันมีการหารือกัน
ก็คือตอนนี้เขาต้องมาสรุปกันแล้วแหละว่า

แล้วก็จะพิจารณาด้วยบอกว่าใครคือผู้ที่เข้าข่าย

คุณจำได้ไหมที่บอกว่าถูกดำเนินคดีกับสองกลุ่ม

คือกลุ่มคนที่ทำความผิดโดยเจตนา
สมรู้ร่วมคิดในการกระทำความผิดมาตั้งแต่ต้น
แล้วตอนนี้ก็พบแล้วว่ากลุ่มแรกนี้นะคะ
มีคนกระทำผิดแบบชัดเจนแล้วคือสองคน
แต่อาจจะออกหมายจับมากกว่าสองก็ได้นะ
เพราะว่าถือว่าเป็นการร่วมกันกระทำผิดหลายคน
และที่แน่มีคนคอยสั่งการ
แต่ก็ไม่ได้ยืนยันว่าทำเป็นขบวนการหรือไม่
ซึ่งตอนนี้พนักงานสอบสวนกำลังรวบรวมหลักฐาน
เพื่อขออนุมัติหมายจับในความผิดตามกฎหมายอาญามาตรา
ให้การเท็จเพื่อกลั่นแกล้งให้ผู้อื่นได้รับผิดในคดีอาญา

อีกกลุ่มนึงคุณก็คือกลุ่มนี้
เขาจะต้องมีการหารือกันว่าใครเข้าข่ายบ้าง
จะพิจารณาจากคำให้การต่าง

พิจารณาจากหลักฐานทางวิทยาศาสตร์
แล้วกลุ่มสองเนี่ยอาจจะมี
เป็นตำรวจภูธรภาคเจ็ดเนี่ยรวมอยู่ในกลุ่มที่สองนี้ด้วย

ตำรวจกองปราบชุดทำคดีมีหลักฐาน
หลักฐานที่ว่าเป็นคลิปเมื่อวานนี้ในโลกโซเชียลแชร์กันแล้วนะ

ในเพจของไทยรัฐก็มีการแชร์กันแล้วเหมือนกัน
ที่บอกเป็นคลิปเสียงคล้ายผู้หญิงสนทนาผู้ชาย
ผู้หญิงที่ว่าคือคล้ายเป็นป้าบ้าบิน
ผู้ชายก็คือคล้ายคุณครูนั่นเอง
เดี๋ยวไปฟังคลิปนี้กันก่อนคุณผู้ชม

รู้ป่ะมันเราซื้อเยอะเกินไงปีงวดเนี้ย เอ้าอาจารย์ ซื้อของไอ้พัดมาเพื่อนน่ะ มาไว้ให้อาจารย์ แล้วเลขตัวนี้มันอยู่ที่อาจารย์น่ะ เออแต่ไม่รู้เราไปซุกไว้ไหน
หาไม่เจอ เราว่าเราถูกรางวัลที่หนึ่งนะแต่ไม่มี เออ มาแล้วเนี่ย แล้วถ้าดูมันมาจริงๆ
เนี่ยส่ง ส่ง ไลน์ไปให้ดูแล้วเนี่ย เออเออ ก็เราเป็นคนซื้อมาใช่ไหม ใช่ จำ ได้ว่าเจ็ดสองหกไม่รู้ข้างหน้ามันใช่ป่ะมันคุ้นๆด้วยนะ ไม่งั้นไม่ขี่รถกลับไปหรอกเมื่อวานเนี่ยกลับไปก็ไม่ออกมาคุยไม่ออกมาต้อนรับแต่เราทำไมเรา หาไม่เจอเลย เออ ออกมา
ยังไงเรากำลังเสียวเสียวเสียวสุด เสียวสุดๆแสดงว่าใช่แล้วสิ สรุปว่าเราถูกรางวัลที่หนึ่งหรือเปล่าเนี่ย
โอ้ มันมีจริง ๆ อาจารย์ คิดว่ามันน่า เดี๋ยวต้องดูก่อนว่า
เราไปไว้ที่ไหนหรือเปล่าเมื่อวานลูกสวดเลยไม่เจอใช่ไหม เจอ
เนี่ยดูดูต้นคั่วจะไอ้ต้นเจ้าที่เขาถ่ายรูปส่งมาให้เนี่ย
ของไอ้พัด เออ เพื่อนสนิทของเราเนี่ย พัดค้าขายให้ใครให้เราไหม
ว่าเราเอาเจ็ดสองหกไปมันใช่ต้นขั้วนี้ไหมเพราะมัน
มีอยู่สองที่รัฐเขาเอาจากที่พัฒน์ไปส่งให้

เห็นไหมได้ยินทั้งที่ประโยคฝากฝั่งของผู้หญิง
แม่ค้าที่บอกว่าอาจารย์ให้ติ๊บก็ดีใจ
แต่ถ้าเกิดไม่ให้ก็อยากรู้ว่าเป็นของใคร

ระบุว่าเป็นคลิปของวันที่๒
พฤศจิกายนปี หกสิบ ตอน ห้าโมงห้าสิบเก้า นาที

แต่ทีนี้ก่อนหน้า
คุณผู้ชมจำได้ไหมคะมีคลิปที่บอกว่าเป็นเสียงครู
บอกว่าคล้ายครูปีชาคุยกับแม่ค้าเหมือนกัน
แต่รอบนั้นครูบอกตัวเลขทั้งหมดเลย
บอกว่าซื้อ
ในคลิปเก่านะ ทีนี้ทีมข่าวของเราค่ะ ก็เลยไปถามว่า
ครูปีชาคะครูเคยซื้อเลขสาม สาม เจ็ด เจ็ด สอง หกไหม
ไปดูกันว่าครูปีชาตอบว่ายังไงค่ะ
คือในคลิปเสียงมันไม่ใช่คลิปเสียงของครูหรือเปล่าก็ไม่รู้ไง
แต่ว่าไอ้เลขนี้เราไม่เคยซื้อ

คือคลิปเสียงที่เราฟังแล้วฟังอีกเนี่ย

แต่ว่ามันต้องเข้าในเรื่องของการพิสูจน์หลักฐานก่อนก็อย่าง
ที่ครูบอกนั่นแหละใครมีคลิปเสียงอะไร
ก็เอามาเข้ากระบวนการศาล

อย่าไปมอมเมาประชาชนโดยออกสื่อ
ซึ่งมันเป็นวิธีการที่เขาไม่ได้เรียกว่ากระบวนการยุติธรรม
นี่แหละคือไม่ว่าจะเป็นคลิปเก่าหรือว่าคลิปใหม่
ครูปีชาไม่ได้ยืนยันว่าเป็นเสียงของครูจริง
แล้วก็อย่างตัวเลขที่มันอยู่ในคลิปแรกเนี่ยก็คือ
ครูปีชาก็บอกว่าไม่ได้ซื้อเลขนี้

ถามว่าพิสูจน์หลักฐานทำอย่างไรต่อ
ตอนนี้ต้องตรวจสอบนะว่าเป็นเสียงใครมีการตัดต่อหรือไม่
เพื่อใช้ในการเป็นพยานหลักฐานอีกชิ้นหนึ่ง
ในการคลี่คลายคดีทั้งคลิปที่หนึ่งและคลิปที่สองที่ออกมา
และตอนนี้นะฮะกองปราบบอกว่า
ได้ทำชุดคดีเก็บไว้เป็นหลักฐานแล้วทั้งคลิปเสียงต่าง
ที่ได้รับมอบมาจากกองบัญชาการตำรวจภูทรภาคเจ็ด
แล้วก็บกปอทปราบปรามอาธิกรรมทางเทคโนโลยีเนี่ย
เกือบ สี่พัน คลิป
ส่งไปให้กองพิสูจน์หลักฐานตรวจสอบความชัดเจนยืนยันบุคคล
เป็นเสียงใครมีการตัดต่อหรือไม่

คุณผู้ชมเรื่องที่คุยกับครูปีชานี่ยังไม่จบนะ

ขอมาดูฝั่งทนายสิทธานิดนึง
หมวดจรูนสักนิดหนึ่งนะฮะ
ทนายสิทธาเบี้ยบังเกิดเลขาธิการมูลิธิ
ทีมงานทนายประชาชนในฐานะทนายความของหมวดจบรูน
เปิดเผยกับทีมข่าวไทยรัฐทีวี
ถึงคลิปเสียงที่สองที่ถูกเผยแพร่ออกมา
โดยนายสิทธาบอกว่าเขาไม่ใช่เจ้าของคลิปเสียงนี้

เนื้อหาซึ่งเป็นสาระสำคัญของบทสนทนาดังกล่าว

มั่นใจว่าเป็นเสียงของครูปรีชากับเจ๊บ้าบินอย่างแน่นอนนะครับ
เราทำบุญร่วมกันมา หลักฐานแบบนี้นะครับ คนธรรมดาไม่มีทางหาได้
จะมาทำนะครับ เขาได้มีการเอ่อได้สอบถามแล้วว่าเสียงอือฮึ
ตามเนี้ยแต่ว่าตอนนั้นครูปีชายังไม่ยังไม่รู้ว่ามันมีไฮไลท์อยู่นะครับ
ที่เกี่ยวกับเรื่องคดีเขาก็ได้ถามว่านี่ใช่เสียงของครูหรือเปล่า
ของแม่ค้าคนนี้หรือเปล่าของทุกคนที่เกี่ยวข้องหรือเปล่า
ทุกคนก็ยอมรับไปแล้วว่านี่คือเสียงของตัวเอง
แต่ตอนนั้นเขาไม่รู้ตอนคือตำรวจเนี่ยเขาก็
เขาฉลาดพอครับเขาไม่ได้เอาเสียงไอ้ตรงไฮไลท์มาให้ปฏิเสธ
หรอกครับเขาก็ เอาเนื้อ

นะครับ แล้ว ก็ถามว่าใช่หรือเปล่า พวกนี้ก็เห็นว่าตอนนั้นมันยังไม่มีผลร้ายกับตัวเองนะครับ ก็รับสารภาพไปว่าใช่เสียงของตัวเอง แต่ตรง ท่อนหลังๆเขายังไม่ได้ฟังกันเท่านั้นเองนะครับ อือฮึ ค่ะ
คือทนายสิทธาบอกผมไม่ได้เป็นคนปล่อยคลิป

ส่วนผู้หญิงคนนี้อีกคนนึงที่เราจะเห็นในสื่อแล้วก็ออกรถออกชาติเหมือนกันนะ
เธอยืนอยู่ข้างเดียวกับครูปรีชา
ก็คือนางสาวกระหนกพันธ์หมวกสวัยหรือว่าคุณฟ้า
ยืนมาโดยตลอดเลย ใช่ค่ะคือในโลกโซเชียลก็บอกว่าเธอคนนี้น่ะสนิทสนมกับครูปรีชา
ซึ่งทีมข่าวของเราก็มีโอกาสได้ไปเจอเธออีกครั้งหนึ่งสัมภาษณ์
เธอก็บอกว่าตัวเธอสนิทกับครูปีชาแล้วก็ครอบครัวครูปีชาจริง
เริ่มต้นก่อนเธอสนิทกับครูเมตตา
ครูเมตตาเป็นพี่สาวของครูปีชา
หลังจากนั้นก็มารู้จักครูปรีชาแล้วก็ไปมาหาสู่กับครอบครัวครูปรีชา

แล้วก็บอกด้วยบอกว่ายืนยันนะจากหลักฐานทั้งหมดที่มี
คุณฟ้ามั่นใจว่าครูปรีชาคือเจ้าของหวยตัวจริงค่ะ
มันเหมือนญาติมากกว่านะมัน
เราเหมือนญาติกันเลยพี่น้องกันอะไรอย่างนี้
ก็รู้สึกว่าเห็นข่าวอยู่เมื่อเช้านี้

เพราะว่าแกเอ็นดูเราคุยกับเราเหมือนน้องจริง
ไม่มีอะไรไปมากกว่านี้อย่าไปไอ้นี่กันเลยนะ
มั่นใจล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะไม่ใช่ร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วยนะ

ที่ชี้ชัดว่าเป็นของครูแล้วจะเถียงไม่ได้เลย
อย่างเช่นอะไรพูดได้ไหม

ว่าสุดท้ายมันก็ต้องมันก็ต้องเห็นใช่ไหมไอ้สิ่ง

แต่ว่าพี่คือคลิปเสียงเนี่ยพี่ก็ก้าวล่วงไปในสำนวนแล้วอะ

แต่พี่ก็ไม่อยากจะไปไปละลาบละล้วง
เพื่อที่จะให้ทนายเนี่ยเขาทำงานยากไงเข้าใจไหม
อันนี้มันคือข้อกฎหมายนะคะ
แล้วก็ไม่อยากจะไปทำอะไรกับสำนวนที่มันยังอยู่ในศาล

คลิปเสียงพันห้าร้อยกว่านู่น
เป็นการพูดคุยสนทนาทุกสายค่ะ

ทุกคนที่โทรเข้ามาในเบอร์ในเบอร์ของครู

เวลาคุยเพราะคนปกติก็ไม่น่าจะทำ

ตั้งอัตโนมัติอัตโนมัติอะไรหรือเปล่าพี่ก็ไม่แน่ใจ
แต่ของพี่ก็อัตโนมัติเวลาใครโทรเข้าโทรออก

แล้วก็ได้ยินตั้งแต่สั่งซื้อจองเลข
จนได้เลขเจ็ดสองหกได้แล้วได้เจ็ดสองหกเอาหมดเลย

พอกลับมาหาลอตเตอรี่ไม่เจอ
ก็คิดว่าเออเดี๋ยวค่อยหาใหม่
พอหาอีกวันหนึ่งก็ยังไม่เจอนะคะ
วันที่หนึ่งเนี่ย หวยออก
ถึงไปแจ้งความไอ้ชุดที่หายเนี่ย

ไปแจ้งความตำรวจไล่ให้กลับมาหาก่อน

บอกว่าครูกลับไปหาก่อนอะไรอย่างนี้

เขารับแจ้งความแล้วออกใบ
ให้เราไปอายัดที่กองฉลากนะคะ

วันที่สามเนี่ยในวันเดียวกัน

เดี๋ยวจะส่งชื่อให้ว่าใครเป็นคนถอน

นั่นคือที่มาของหวยสามสิบล้าน
แล้วก็มีการเรียกเรียกฝ่ายตรงข้าม
คนที่มาพอได้พอได้ชื่อนามสกุลเขามาแล้วเนี่ย
ทางตำรวจทางเจ้าหน้าที่ก็ติดต่อไป
ติดต่อไปแล้วก็มีการพูดคุยกันตกลงกัน
เจรจากันว่าจะเอายังไงดีก่อนที่มันจะเป็นข่าวดังด้วย
นี่แหละค่ะคุณฟ้าก็ยืนยันกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะคะ

แล้วอีกประเด็นหนึ่งที่จับใจความได้
ก็คือเรื่องของความสนิทสนมกับครูปรีชากับครอบครัว
ครูปีชาต้องเรียกแบบนี้กับครอบครัว
เพราะว่าคนก็มองไปโอ้โหเธอเป็นอะไรกับครูปรีชาอีกหรือเปล่า
ครูปีชาเขาก็ออกมาพูดเหมือนกันนะว่า
ก็สนิทกันในฐานะของญาติ
เป็นเหมือนญาติมิตรเลย อุปการะกันไปดูแลกันไป
เรื่องนี้คุณผู้ชมเดี๋ยววันจันทร์
ตำรวจจะประชุมสรุปผลการสอบปากคำ

ใช่ค่ะซึ่งเขาก็จะรวบรวมพยานหลักฐานทั้งหมดที่ได้มา
ไปขออนุมัติศาลออกหมายจับผู้ที่เกี่ยวข้องในคดี
เบื้องต้นออกหมายจับสองคนก่อนตอนบ่ายสองโมง
ซึ่งการประชุมครั้งนี้เป็นการประชุมระดับกองบัญชาการ
ที่ตั้งคณะทำงานขึ้นมาโดยเฉพาะเลยนะคะ
มีทั้งกองบังคับการปราบปรามกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิด
เกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือว่าปอทร่วมกันทำคดี
รออีกหน่อยค่ะอีกแป๊บหนึ่งจะมีความชัดเจนในเรื่องนี้นะคะ
อีกแป๊บนึงสิตำรวจบอกว่าสิ้นเดือนนี้รู้แล้ว
วันนี้วันที่สิบแปด อีกสิบวัน ใช่ แน่นะ